อีกคดีหนึ่งนะคะที่หลายคนก็ติดตามสนใจประเด็นนี้นะคะ
กรณีที่หลานอดีตรัฐมนตรีไปล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
ผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ปรากฏว่าวันนี้หลานชายอดีตรัฐมนตรีที่เป็นข่าวเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่านี่เป็นเรื่องที่พยายามจะกันแกล้งเขาค่ะ
นาย อภิดิษฐ์อินทุลักษ์นักธุรกิจหนุ่มวันนี้มาที่สนโชคชัยค่ะ
มีชาย หุ่นล่ำไว้ผมสั้นเกลียนประกบข้างกาย
แล้วก็กันผู้สื่อข่าวไม่ให้เข้าใกล้ตัวมากนักนะคะก็มาด้วยนะคะ
โดยระบุว่าวันนี้มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายนัดของตำรวจที่ส่งให้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมให้เข้าพบวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
คดีที่เกิดขึ้นนะคะก็บอกว่ายอมรับว่ารู้จักกับผู้เสียหายมาก่อน
แล้วก็วันเกิดเหตุก็ไปกับผู้เสียหายจริง
เพราะว่าผู้เสียหายทะเลาะกับพี่สาวไปที่สถานที่พักแห่งหนึ่ง
แต่เขาบอกเขามีหลักฐานว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่เสนอก่อนหน้านี้ค่ะ

ส่วนเรื่องคลิปสนทนาระหว่างคนสนิทของเขากับผู้เสียหาย
คลิปนั้นเนี่ยเขาบอกเป็นเพียงส่วนเดียวไม่ใช่การพูดคุยทั้งหมดนะคะครับ
เป็นเรื่องที่เป็นทายาทนักการเมืองระดับรัฐมนตรีก็ยอมรับว่า
คุณตานั้นเคยดำรงตำแหน่งเมื่อปีเมื่อ สี่สิบถึงห้าสิบ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่แล้ว
ล่าสุดทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดพร้อมผู้เสียหายไปที่กองปราบปรามค่ะ
ร้องทุกข์ขอให้โอนคดีจากท้องที่มารับผิดชอบเพื่อป้องกันการวิ่งเต้นคดีนะคะ
ที่มีหลักฐานก็เพราะว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าคนที่รับรู้เนี่ยจะเป็นพี่สาวค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็มีหลักฐานทุกอย่าง บอกเลยว่า คือคนเราอะถ้าไม่ได้ทำผิดอะจะโทรมาทำไม
จะโทรมายื่นเงินเสนอเงินทำไมทางนี้ไม่ได้อยากได้เงินค่ะอยากได้ความถูกต้องค่ะ
เอาความจริงมาดูกันเอาหลักฐานมาดูกันค่ะทางนี้ก็แน่นเหมือนกัน
ขณะที่ในเพจของทนายสิทธานะคะวันนี้ได้มีการโพสต์นะคะ
ภาพแชทการคุยโต้ตอบระหว่างชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งเราจะเห็นว่า
ฝ่ายชายเนี่ยทักหาแล้วระบุว่าเกิดขึ้นครั้งแรกพี่เข้าใจ
แล้วฝ่ายหญิงก็ตอบว่าถ้าหนูเมามากพี่เป็นคนชวนดื่มและตกลงกันแล้วจะไม่ล่วงเกินกัน
ก็มีการตอบกลับมาบอกว่าพี่ขอโทษฝ่ายหญิงก็ตอบกลับว่าแต่ทำไมยังทำนะคะ
เนื้อหาโพสต์นี้ตั้งคำถามบอกว่าหากเป็นผู้ชายน่าสงสารถูกรังแก่
การทำอะไรโดยอีกฝ่ายไม่ยินยอมใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อนะคะ
อันนี้ก็คือการโพสต์ในเพจของทนายสิทธาค่ะ